อาการประหลาดของเด็กชายเจ็ดขวบคนนึงดีกว่า
เขาบอกว่าจู่เนี่ยนะน้องมีอาการแบบว่าชักเกร็งบ้าง
เกร็งปุ๊บตบหน้าตัวเองเกร็งปุ๊บตบหน้าตัวเอง
เป็นแบบนี้ในห้องเรียนจนคุณครูตกอกตกใจแจ้งผู้ปกครองไป
คุณพ่อคุณแม่น้องก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคุณผู้ชม
พาไปรักษาแล้วไม่หายคราวนี้เลยวอนคนนึง
เขาบอกว่าต้องช่วยลูกเขาได้แน่หมอปลาช่วยด้วยค่ะ
เห็นไหมนี่คือเป็นคลิปที่คุณครูถ่ายมา
คืออยู่น้องก็ตบหน้าตัวเอง ชักสั่นแล้วก็ตบหน้าตัวเอง
น้องโนโน่อายุเจ็ดขวบค่ะน้องมีอาการเกร็งตัวแล้วก็ตบหน้าตัวเอง
คุณครูประจำชั้นตกใจนะคะรีบโทรบอกให้ผู้ปกครองมารับน้องกลับบ้าน
เพราะว่าน้องเนี่ยชักหนักขึ้นทุกครั้งเลยควบคุมตัวเองไม่ได้ค่ะ
แม่ของน้องโนโน่บอกว่าก่อนหน้านี้โนโน่เป็นเด็กร่าเริงตามปกติเลย
พอช่วงเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วเนี่ยน้องเริ่มชอบวาดรูปพญานาค
แล้วก็ถามพ่อถามแม่เกี่ยวกับเรื่องของพญานาคบ่อย
ถามเรื่องเมนเผาศพด้วยถามเรื่องชีวิตความตายต่าง
หลังจากนั้นค่ะน้องก็เริ่มมีอาการตัวเกร็งแล้วก็ตบหน้าตัวเอง

พาน้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลหรือยังถามแม่
แม่บอกว่าพาไปแล้วหมอแจ้งว่าน้องเนี่ยมีพัฒนาการช้า

แต่ไปหาหมอที่โรงพยาบาลหลายครั้งน้องไม่หายนะคะ
แล้วก็มีอาการรุนแรงขึ้นคุณแม่บอก
เกร็งตัวแล้วก็บิดแขนบิดขาบิดเป็นเกลียวด้วยบางครั้ง
กลัวว่าลูกอาจจะถูกสิ่งลี้ลับแฝงร่างหรือเปล่า
เพราะว่าพฤติกรรมของลูกชายเปลี่ยนไป
สนใจแต่เรื่องพญานาคแบบผิดปกติค่ะ
ก็เลยวอนหมอปลาช่วยลูกชายเขาหน่อย
ทันทีที่ทราบเรื่องนี้ค่ะหมอปลาลัดคิวเลย
บอกว่าไปหาน้องโตโน่ให้ก่อนเลยไปที่บ้านค่ะ
ที่บ้านแพ้วสมุทรสาครทันทีเลย
ไปถึงก็เจอค่ะน้องโตโน่ชักเกร็ง
แล้วก็ตบหน้าตัวเองให้หมอปลาเห็นพอดีเลย
หมอปลาบอกว่าน้องมีอาการแบบนี้
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพญานาคหรือว่าพญาครุฑอะไรหรอก
ที่น้องวาดเนี่ยอาจจะเกิดจากว่าอะไร
น้องไปเดินเหยียบหรือว่าไปเดินข้ามของเส้นไหว้หรือเปล่า
หยิบจับสิ่งของที่ทำให้วิญญาณเข้ามาแฝงในร่างของน้องหรือเปล่า
อาการเบื้องต้นน้องจะชักเกร็ง

บางครั้งถึงขั้นกัดลิ้นตัวเองด้วย

มันจะเป็นแบบนี้พี่ เดี๋ยวสักพักเนี่ยแม้กระทั่งอาบน้ำกินข้าวจะกินเองไม่ได้อาบน้ำเองไม่ได้อึเนี่ยจะเลี่ยราดเพราะ
แบบนี้ผมเจอบ่อย
บางเคสเนี่ยพี่ไปเจอพื้นเนี่ยเขาจะกระเด้าพื้น

คือผมไม่รู้นะผมว่าน้องต้องไปเหยียบ
ของที่เขามีเจ้าของ

คือบางทีของที่เขาเส้นไหว้วางไว้
หมอปลาไปถึงบ้านแบบนี้คุณผู้ชมค่ะ

งั้นขอเอาน้องไปอยู่ที่บ้านหมอปลาไหม
สักสิบวันเดี๋ยวหมอปลาจะช่วยดูแล

อย่างแน่นอนคุณแม่น้องเต็มใจนะคะ

โดยจะรีบพาน้องไปให้อยู่

ในวันนี้ด้วยค่ะแต่คุณผู้ชม

เขาบอกว่ามีชื่อโรคนะ หมอหมู ยังไง
นายแพทย์วีรศักดิ์จรัสชัยศรี

เข้าข่ายอาการของผู้ที่มีปัญหา

แล้วก็ระบบกล้ามเนื้ออย่างเป็นโรค

ควบคุมไม่ได้นะคะหรือบางครั้ง

อันนี้ก็เป็นไปได้ซึ่งโรคเหล่านี้
อาการเหล่านี้สามารถรักษาได้
แต่ว่าต้องใช้เวลาหน่อยไปพบกับแพทย์เฉพาะทางน้องก็น่าจะมีทางออกเช่นเดียว
กันค่ะ อืมอันนี้หมอหมูบอกใช่ไหมว่าอาจจะเกี่ยวกับโรคเส้นประสาทเนาะเออต่างๆ ทางการแพทย์มันก็มีอาการบ่งชี้ในเรื่องของทางการแพทย์

เรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นก็ให้หมอปลา
อันนี้ก็เข้าใจคุณแม่เหมือนกัน

แต่ว่าอย่าลืมเรื่องของการรักษาทางการแพทย์